My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

คำถามที่ถามผู้ชายในฝันของเราเนี่ย
โอ้หุ่นเขาแซ่บจริงนะน้องเต๋อเนี่ย
ก็น้องยืนยันแล้วว่าไม่เป็นไม่ใช่หรอกพี่กาวว่าเขาแบบหนุ่มหล่อเข้มแล้วก็แบบเนี๊ยบอะ
หล่อแต่อะไรมันจะแสดงได้ดีขนาดนั้น
นี่เราเป็นนักแสดงนะยังดูยากเลย
เดี๋ยวนี้ผู้ชายมันดูยากด้วยนะพี่กาวหรือเขามาการแสดงใส่เราหรือเปล่า และนี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแปลงตั้งแต่เด็กไม่มีใครรู้หรอก

เรียกเขามาเลยดีกว่าให้แบบว่าหายข้อข้องใจไหม
ให้เราสบายใจด้วยแล้วคุณผู้ชมทางบ้านก็สบายใจด้วยเนาะ
งั้นขอเชิญพบกับน้องเต๋อรัฐนันเข้าสู่ช่วง

ผู้ชายในฝันวันนี้อยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด

หุ่นแซ่บเต๋อรัฐนัน
หรือที่สาวๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทของเจ๊คิมมี่
เขาจะพกความทะเลนความกลัวและความฮามาแค่ไหน
แล้ววันนี้เจ๊คิมมี่จะรับมือเหล่าแม่บ้านสุดแซ่บได้หรือเปล่า

ขอต้อนรับนะคะคุณเต๋อรัฐนันจัญญาจิรพงศ์ค่ะ

แต่ผมแข็งมากเลยผมไม่มีกระดิกเลยอะ
ผมจะไปทิ่ม เมื่อกี้สวัสดีแล้วแบบโอ๊ยแข็งมากเลย

อยู่นั่งท่ามกลางสองสาวสวยแบบนี้เป็นไง

อะไรดมกลิ่นอยู่ใช่ไหม ตกใจเลย

นางมีเหงื่อแสดงว่านางตื่นเต้นนางตื่นเต้น
ใช่แล้วถ้าเกิดว่านางใช่เนี่ย
มือจะเย็นธรรมดา

ท่ามกลางชะนีชะนีอะไรอย่างงี้ โอ๊ย เอาขอโทษครับ
เอาใหม่สิลองลอง เมื่อกี้สมองมันเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้มัน
เป็นไงมาไงถึงได้มารับบทเจ๊คิมมี่ ใช่
บอกแม่แม่ก็บอกว่าอยากเป็นนักแสดงเมื่อไห

ปากคอล้อร้าย เป็นตัวเป็นตัวตลกอะ แล้วผม แต่จริงใจ เป็นตัวสนุกสนานสร้างสีสัน ตัวแบบว่าชอบชอบแบบว่ามาทุกคนแบบว่ามาอย่างนี้กันอยู่มันก็จะปึ้ง กันได้กันแหน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นคนจังหวะ บาง เออจังหวะแบบ ปึ้ง

ผมเชื่อว่าในกลุ่มจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยรอดูว่าไอ้เนี่ยมันจะทำยังไง
นี่ไง ใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะรู้สึกแบบว่าเออนึกถึงเราอะ
รอรอรอไอมาเคลียร์ อะไรประมาณนี้
ใช่ เป็นเสน่ห์ของตัวละครนี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แต่ว่าเอาอย่างนี้ขอคำติดปากของคิมมี่สักสามคำ
เออมีไหมคะ สามคำเหรอฮะ
คำแล้วจิกหน้าทำแบบแอคติ้งให้แบบว่าเหมือนในละครเลยค่ะ
คำแรกที่คิมน่าจะได้รับความนิยมที่สุดเพราะว่าไปกลายไปเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก
ว่า คือขับวนไปค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นดู

ขับวนไปค่ะ ขับวนไปค่ะ ขับวนไปค่ะ
โอ้โอ

เห็นแล้วเหมือนเห็นตัวเองเวลาเล่นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ มีอีกไหม

ล่าสุดนี่ก็ดังนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมีมเหมือนกันนะครับ
เป็นตอนที่แบบว่าปิงปองก๊อฟเนี่ยบอกจะบอกว่า
จะต้องรีบหาแฟนใหม่กันแล้ว
แต่ว่าให้ยืดระยะเวลาออกไปหน่อย
เพราะว่าเขาไม่ได้แบบสวยเหมือนกับคิมหรือว่ากัสอะไรอย่างนี้

อยากตบมันมากเลยอะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะพี่

ถ้ามีคนมาพูดแบบนี้กับแบบว่ากับเราหรือกับเพื่อนเรานี่คือต้องแบบ
มีเหลือง มีเหลืองมีเหลือง ต้องแบบนิดนึงอะต้องนิดนึงเลยนะ โอ้โอ้เด็ดอะนาง

นึกไม่ออกแล้วอะ จริงๆมันมีครับผมว่ามันมีเยอะแหละเออนึกไม่ออก

อรรถรสมา อรรถรสมาเนื้อ
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังไง

เป็นโหเป็นโหดูน่ารักดีแต่พอเห็นหุ่น

เออ หุ่นเธอแซ่บมากเลย จริงเหรอ เออ

ไปด้วย เห็นไหมล่ะ การแต่งตัวแบบนี้คือเป็นสไตล์ของคุณเลยฮะ เราชอบชอบมี

นิสัยใจคอเป็นยังไง สกปรกครับ

จริงเหรอ คนเรามันจะต้อง contrast กันนะฮะมันถึงจะน่าสนใจ

กปรกมาก สกปรกยังไง นั่งแคะขี้มูกแล้วก็เลียเลียเล่นๆ

คน น่าจะมีของสะสม

เก็บไว้ทำไม ไม่รู้มัน
ท่ดี เฮ้ย สะสม เฮ้ยสะสม เล็บ มันเสียดายไงในเมื่อตัดไปแล้วมันของของเราเราจะทิ้งทำไมล่ะ ตัดเล็บแล้วเราก็เก็บไว้ที่สะสม เธอเธอ

ไม่พี่ว่าบ้าแล้วล่ะกับตบเล็บ

แค่ช่วงแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมแค่นี้ยังแบบสนุกสนานน่าค้นหามากเลยนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผู้ชายคนนี้จะตอบยังไงบ้าง